ยังอยู่ในโรงเรียนนะคะแต่พาคุณผู้ชมไปดูวิธีการเดินทางไปโรงเรียนของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วอ่านหนังสือด้วยกันก็เลยอยากจะมาสอบด้วยกัน
เข้ามาสอบด้วยกันวิธีไหนคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ดีอย่างหนึ่งรู้อะไรไหม ใส่หมวกกันน็อก เห็นไหม ยังไงคะ ใส่หมวกกัน
ใส่หมวกกันน็อก ไปพร้อมกันคือเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้หนุนริมกำแพง เออเขาไปพร้อมกัน
ใช่บ้านคนใดคนหนึ่งแหละในกลุ่มนี้แหละแล้วหลังจากนั้น ขึ้นรถอีแต๊กไปด้วยกัน
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาใช้คำว่าเป็นขบวน
เพราะว่าด้านหลังมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่งคันนะตามไป
ไปด้วยกันเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าเขาอ่านหนังสือมาด้วยกัน
แล้ววันนี้วันสอบวันสุดท้ายก็อยากจะไปเรียนหนังสือด้วยกัน
ขออภัยนะคะไปสอบวันสุดท้ายด้วยกันนี่เป็นเด็กมสามนะคะ
เรียนระหารวิทยาจังหวัดกำแพงเพชรทางเดียวกัน
ไปด้วยกันเพื่อนกันเสมอ
ใช้เวลาเท่าไหร่คะคุณพ่อคุณแม่น้องกลุ่มนี้นะคะ
ถ้าดูอยู่นะคะบอกเรามาหน่อยว่าลูกของคุณใช้เวลาไปโรงเรียนกี่นาที
แต่อย่างไรก็ตามมองถึงความปลอดภัยนะคะ
เด็กบางคนไม่ทุกคนไง
บางคนสวมหมวกกันน็อกแล้วก็
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในช่วงของการใช้รถใช้ถนนด้วย

มันเป็นยังไงตอนนั้นไปทำให้การจราจรติดขัดหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้มีคนดูแล้วประมาณหนึ่งแสนคน
ผู้โพสต์เป็นใครเป็นครูในโรงเรียนนั่นแหละ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปกตินักเรียนกลุ่มนี้
เขาก็มาโรงเรียนปกตินะไม่ได้ทำแบบนี้ทุกวันหรอก
ปกติก็ขี่รถจักรยานยนต์มาโรงเรียน
แต่วันที่เห็นมันเป็นวันสอบกลางภาค

วันเนาะ อ้าวอันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ วันสุดท้ายด้วย
เขาติวหนังสือด้วยกันก็เลยนั่งรถอีแต๊กมาสอบด้วยกัน
ผมว่ามันน่ารักดีนะ น่ารักนะ น่ารักดีเนาะ
คือต่างจังหวัดมันจะมีภาพการนั่งรถอีแต๊กอีแตนแบบนี้บ่อยเยอะ

เราและนายเป็นเพลงปัดฉิมนิเทศของทุกโรงเรียน ใช่
จากวันนี้จากวันนี้จะมีเราเราและนาย ต้องมา
จบมสามมหกต้องมีเพลงนี้กอดคอกันน้ำตาต้องมา